มีลูกสาวกำลังโตไหมฮะอืม
เมื่อวานนี้ ผมเอาข่าวนี้ ให้ลูกสาวดู ครับ
แล้วก็สอนให้ลูกสาวได้รู้จักป้องกันตัว อืม
พลทหารที่จังหวัดบุรีรำครับถูกตำรวจสภ.สตึกจับกลุ่มได้
หลังจากหลอกให้นักเรียนผู้หญิงชั้นมสาม ถ่ายคลิปโป๊ครับ
แล้วพลทหารคนนี้นายนี้ก็เซฟเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้แล้วก็คราวนี้มา
ข่มขู่รีดไถเงินจากน้อง เจ็บปวดไหมฮะ โอ้โห อ่า
ตำรวจสพสตึกครับตามจับกลุ่มพลทหารอายุยี่สิบสองปี
สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำครับหลังจากได้รับแจ้งจากครูประจำชั้น
ว่ามีนักเรียนหญิงชั้นมสามถูกพลทหารหลอกให้ถ่ายคลิปวิดีโอโป๊ส่งให้
แล้วก็ข่มขู่รีดไถเงินหลายครั้ง ซึ่งมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอโป๊ของนักเรียนหญิง
รวมทั้งข้อความแชทผ่านเฟซบุ๊ก หลังการสอบสวนพลทหารก็สารภาพว่า
เขาทำจริง ๆขณะที่ผู้เสียหายเล่าบอกว่ารู้จักกับ ค่ะ
พลทหารทาง เฟซบุ๊ก ตั้งแต่เมื่อหกเดือนก่อนครับ เห็นภาพโปรไฟล์เป็นคนหน้าตาดี
จึงติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมาและเกิดความสนิทสนมไว้ใจ
แม้จะไม่เคยเห็น หน้ากันจริงๆมาก่อนก็ตาม จากนั้นพลทหารหลอกให้ผู้เสียหาย
คือน้องคนนี้แหละครับถ่ายคลิปวิดีโอโป๊เปลือยส่งไปให้ดู
แล้วก็ขู่จะเอาคลิปโป๊โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย

กลัวหลายอย่างเลยกลัวอาย
กลัวพ่อแม่รู้กลัวเพื่อนรู้กลัวสังคมล้อ
ทำยังไงรู้ไหมเอาเงินส่งไปให้
เด็กหาวิธีจะช่วยเหลือตัวเองครับ ตอนแรกนะ ค่ะ

ระยะหลังครับจากหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาทใช่ไหม
เรียกถึงห้าพันบาทครับโอ้โห
น้องเครียดสิฮะเครียดเพราะไม่มีเงินจะให้

น้องเกือบจะคิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้ว นะฮะ
กระทั่งครูประจำชั้นผมชื่นชมนะข่าวนี้นะ
สังเกต พฤติกรรมของเด็กเปลี่ยนไปเรียกมาคุยฮะ
เรียกมาคุยมาสอบถามจนรู้ความจริงแล้วพาเด็กเข้าแจ้งความครับ
นี่แหละครับข่าวนี้ทำไมผมถึงเอาไปสอนลูกผม นะฮะ
อย่าไปกลัวอย่าไปอายอย่าไปอะไรครับคุณผู้ชมครับ
สังคมเดี๋ยวนี้เด็กอยู่กับคอมพิวเตอร์กับสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตมากกว่าอยู่กับท่านครับ
แล้วก็อยู่กับคนอื่นมากกว่าอยู่กับท่านด้วย
ใครอีกเป็นร้อยเป็นพันนะฮะ บนโลกอินเทอร์เน็ตครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพลทหารนายนี้ น่าสนใจนะข้อหานี้นะ
ใครไม่เคยได้ยินลองฟังดูนะครับมันช่วยท่านได้
ฐาน ข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์
ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ
ซึ่งการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่สามเสียหาย
จนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้น ผู้นั้นกระทำเอาผิด นะฮะ
กระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
และนำตัวส่งฝากขังที่ศาลทหารแล้วทำไมผมถึงบอกว่าข้อหานี้น่าสนใจ
ผมเชื่ออีกเหลือเกินว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนทั้งวัยนะฮะ ต่างกัน
อีกมากมายนักที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองไม่ต้องไปกลัวครับ
มีกฎหมายข้อนี้คุ้มครองท่านอยู่ ไม่ต้องไปกลัวฮะ นะครับ คือก็เปิดหน้าออกมา
เอาผิดเขาครับอย่าให้เราทุกข์ใจอยู่แบบนั้นแล้วมันมีทางออกฮะ
นี่แหละครับเอาไปสอนลูกเอาไปสอนหลานนะครับ